พระเอกโรบอตพลาดท่าแอบซุกลูกเมียคนจับได้

เขาบอกว่าเมาส์กันสนั่นวงการเลยนะครับ

เมื่อพระเอกที่มีลูกมีเมียเนี่ยนะครับ
แต่ต้องแอบซุกซ่อนไว้แถมมีเหตุให้ต้องดราม่าไปอีกนะครับ

พระเอก โรบอท ที่ เล่นละครเรื่องไหนต้องโดนด่าตลอดนะครับ เสียงแกแบบว่ารุนแรง มาก
เพราะไม่เคยคิดที่จะพัฒนาฝีมือตัวเอง
เล่นเรื่องไหนก็เล่นมาให้จบไป
กับบทเดิมอายุอนามก็ปลาเข้าไปจะสี่สิบแล้ว
ถ้าจะให้ประกบกับนางเอกรุ่นใหม่ก็คงจะยาก

แม้ว่าจะดูเป็นคนเงียบขึม
แต่ขอบอกว่าฟาดเรียบนะจ๊ะ
ฟาดตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาในวงการด้วยซ้ำ
ยิ่งพอได้เข้ามาวงการบันเทิงก็ยิ่งฟาดหนัก
ได้กับนางเอกตัวแม่อยู่หลายคน

วงการบันเทิงสั่นสะเทือนแบบยิ่งใหญ่แน่นอน
เพราะนางเอกคนนี้เขาภาพลักษณ์ดูดีมาโดยตลอดหลายสิบปี

ที่เขาไปอ๋อที่เขาฟาดกันน่ะเหรอ
ขอโทษค่ะใช้คำไม่เหมาะสมที่เขา ด้วยความ เขาบอกต่อนะ
ด้วยความที่ฟาดแบบไม่บรรยะบัญญัง

ขอโทษนะครับคุณผู้ชมมันเป็นตามข่าว

ก็ทำให้มีทารกน้อยมาเกิด

ระหว่างพระเอกโรบอตซุกลูกซุกเมีย
เค้นถามให้ตายยังไงก็ไม่ยอมรับ
แถมเมียคนนี้ก็ได้มาแบบไม่ตั้งใจด้วย

ที่พระเอกโรบอตเนี่ยไปได้มาจากการเที่ยวอโคจร
ทุกวันนี้พระเอกโรบอตก็ต้องทำมาหากิน

แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือบรรดายาดของพระเอกโรบอตนั้น
ไม่มีใครชอบขี้หน้าเมียซ้อยคนนี้เลย

ให้เอาลูกเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าใช่ลูกของตัวเองจริง ๆ หรือเปล่า
พระเอกโรบอตไม่ยอมทำเพราะกลัวจะตกเป็นข่าว

ถ้าจู่พระเอกโรบอตไม่ใช่พ่อขึ้นมา
แต่แต่เรื่องมันแบบว่าฟังดี

อ่าจะสี่สิบแล้วนะจะเป็นใครอะ

คิดว่าพ่อกับลูกมาเจอกันเคยฟาดนางเอกในวงการ
นางเอกคนนี้เนี่ยภาพลักษณ์ดูดีมาตลอดหลายสิบปีด้วย

งงนะเนี่ย นี่ปุจฉามีคนเขียนว่าทำไมปุจฉา

มูลเพิ่มเติมค่ะนอกจากว่าเล่นแข็งแล้ว

ก็ทำงานอยู่ในแวดวงอย่าบอกนะว่าเพื่อนหนูก็

แต่เพื่อนหนูเห็นผู้ชายคนนี้พาเมียที่หน้าสก๊อยเนี่ย
ไปจดทะเบียนสมรส เอาจดทะเบียนแล้วเหรอ

นี่เรื่องใหญ่นะเนี่ย ไปจดอยู่ต่างจังหวัด
แสดงว่าเขาก็โอเคสิเขายอมจดทะเบียนแล้วอะ
ก็ต้องจดเพราะว่าก็ลูกอะคะลูกออกมาแล้วอะ
ตอนนี้คือเมียและลูกที่เขามี
เขามีเท่านี้ใช่ไหม ค่ะประมาณนี้
ตอนนี้แองจี้รถเมย์ไม่ได้อยากรู้ว่า
ผู้ชายคนนี้คือใครอยากรู้ว่านางเอกที่ว่าคือใคร

พอบอกว่าเป็นอย่างนี้รู้แต่นางเอกที่ว่ากินกันเนี่ยไม่รู้

เอานางเอกเอานางเอก ที่ว่าภาพ

เขาเคยประกบกับรุ่นน้องรุ่นน้องก็เกือบได้กับรุ่นน้องด้วย

หรือพี่หนุ่มก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วไม่รู้

ไม่แต่คนนี้ผมก็ได้ยินว่าเขาก็

มักจะมีแบบ เล่นกับคนพระเอกคนไหนก็จะมีปันใจอะไรอย่างนี้

พี่เหมียวเข้าพี่เหมียวดีกว่าพี่เหมียวไปโม
คุณโมเข้าข่าวของเราอย่าไปสงสัยเขาพอแล้ว